วันที่สิบสามค่ะท่านวันที่สิบสามที่หน้าโรงเรียนสตรีวิทย์ค่ะท่าน
วันที่สิบสามหน้าโรงเรียนสตรีวิทย์ ใช่

ที่เอาคุณ
ที่มีการคุมตัวไปแล้วรวมถึงไผ่ดาวดินด้วยใช่ค่ะ
ครับผม อันนั้น ทำตามยุทธวิธีแน่นอนครับ
คือจังหวะนั้นเนี่ยนะคะตำรวจเนี่ย
คนที่เป็นคนควบคุมสถานการณ์นะตอนนั้นน่ะ
คือเรียนสัมภาษณ์ท่านในฐานะที่เป็นเจ้าของพื้นที่ก็คือนครบาลนะคะ
แต่ว่าคนที่ควบคุมสถานการณ์นะตอนนั้นเนี่ยค่ะ
เป็นเป็นหน่วยไหนโดยเฉพาะไหมคะท่าน
ตอนนั้นวันที่สิบสามที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
หน่วยที่ควบคุมคือกองบัญชาการตำรวจนครบาลครับ
ท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลท่านควบคุมด้วยตัวเองครับ
ค่ะทีนี้ค่ะท่านคือมันมีจังหวะที่ คือ
เอางี้ถ้าเราดูภาพสดเนี่ยก่อนที่จะเข้าไปอยู่ในรถขังเนี่ยนะคะ
เราก็พอจะเห็นจังหวะที่มันจะเกิดการบาดเจ็บได้
แต่ทีนี้พอมันขึ้นไปอยู่บนรถคุมขังเนี่ย
ทางคนที่ถูกจับตัวไปตอนนั้นเขายังใช้เครื่องมือสื่อสารเขาได้อยู่
มันก็ฟ้องโดยภาพเองแล้วก็ฟ้องโดยการเล่าของเขา

อยากให้ท่านอธิบายว่ามันน่าจะเกิดจากอะไรได้บ้างคะ
อาการบาดเจ็บหรือเลือดที่มันไหลให้เราเห็นภาพเนี่ยค่ะ
ก็อาจจะเกิดขึ้นในระหว่างการดิ้นรนนะฮะดิ้นรนในระหว่างการที่เจ้าที่จะทำการพันธนาการใช้เครื่องพันธนาการซึ่งเราไม่ได้ใช้กุ
เฉพาะบางคนที่มีพฤติกรรมนะครับหรือมีลักษณะที่จะหลบหนีนะครับ
หรืออาจจะมีการเป็นอันตรายต่อเจ้าหน้าที่
เพราะสังเกตดูว่าคนที่ถูกควบคุมตัวไปบนรถ
เรายังให้สิทธิ์ในการใช้เครื่องมือสื่อสารได้
ซึ่งปกติแล้วนะครับตามตามระเบียบเนี่ย การยึดเครื่องมือสื่อสารทั้งหมด
แต่อันนี้เราจะเป็นสายรัดซึ่งซึ่งสายรัดนี้นะครับเอามาจาก ระบบการควบคุมของ ยู เอ็น ครับ
ค่ะท่านท่านรองคะในในส่วนของปฏิบัติการวันนั้นเนี่ย
หมายของตำรวจคือแค่ขอพื้นที่ถนนให้ผู้ชุมนุมและอุปกรณ์ขึ้นไปอยู่บนฟุตบาท
หรือต้องการไม่ให้มีทั้งหมดอยู่ที่นั่นคะ
ก็จริงแล้วนะครับก็คือเราเจรจาขอให้ผู้ชุมนุมเนี่ย
ขึ้นไปบนฟุตบาทนะครับครับ
ค่ะแล้วแล้วหลังจากนั้นที่เราเห็น
เก็บเต็นต์เก็บ เคลื่อน ยานพาหนะที่อยู่บนผิวการจราจรออก
อย่าให้กีดขวางการจราจรครับ
ค่ะจริงจริงถ้าสมมุติเขาอยู่บนฟุตบาทเนี่ยคือ
ไม่ว่าจะเป็นคนหรืออุปกรณ์เนี่ยจะไม่มีปัญหาเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับในวันนั้นครับ ค่ะ
แล้วทำไมหลังจากนั้นมีการลื้อลื้อของอะคะ
ก็เอ่อเต็นท์เต็นท์ไม่ได้ครับ
ค่ะเรียนถามท่านใหม่ค่ะคือวันนั้นเนี่ย

หรือว่าไม่ให้มีการชุมนุม

แม้กระทั่งบนฟุตบาท เอ่อถ้า
คือเป้าหมายไม่ใช่แค่พื้นผิวถนน
แต่ว่าของที่ตั้งบนฟุตบาทก็ไม่ได้ด้วย
ใช่ครับเรามีการเจรจาให้ลื้อเต็นต์ออก
เต็นต์เนี่ยคือถ้าคุณจอมขวัญเห็นว่าเต็นท์เนี่ยบางส่วนเนี่ยจะบังทัศนวิสัย
ของคนที่ผ่านไปผ่านมา
ค่ะมีได้ค่ะคือดิฉันแค่แค่ต้องการจะยืนยันคำตอบของท่านสองรอบเท่านั้น
คือสรุปว่าต้องการทั้งหมดถูกไหมคะ
ไม่ว่าจะเป็นผิวถนนหรือว่าบนฟุตบาทต้องไม่มีใครและอะไรอยู่ถูกต้องไหมคะ

หมายถึงผู้ชุมนุมใช่ไหมคะอยู่ได้
ผู้ชุมนุมและประชาชนทั่วไปอยู่บนบนฟุตบาทได้ครับ
โดยที่ไม่มีอุปกรณ์ใดใช่ไหมคะ

แม้ว่าในวันถัดมาจะมีการชุมนุมก็ตามใช่ไหมคะ

เอาอย่างนี้ค่ะท่านเดี๋ยวคือเรียนพอจะได้ประเด็นเพราะว่าคือเราต้องการทราบเป้าหมายว่าการกระทบกระทั่งมันเกิดขึ้นจากอะไรนะคะ
ขอคำถามสุดท้ายคือในกรณีที่มีการบาดเจ็บเกิดขึ้นสำหรับตัวคนที่โดนจับไปเนี่ย
ในส่วนของตำรวจเองจะมีการสอบกันภายในเองไหมคะว่ามีการปฏิบัติเกินกว่าหน้าที่ไหม
ทำร้ายเขาตามที่ถูกกล่าวหาไหม
หรือแม้กระทั่งการการตั้งข้อหาเพิ่มให้กับผู้ชุมนุมในกรณีที่บอกว่าทำร้ายเจ้าหน้าที่เรื่องนี้มีการสอบไหมคะ
ก็ในเบื้องต้นนะครับถ้ามีผู้ร้องเรียนนะครับเอ่อ
หรือมีบุคคลหนึ่งบุคคลใดได้รับความเสียหายนะครับ
มีพยานหลักฐานก็สามารถที่จะมาแจ้งความร้องทุกข์ต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ครับผม
มีเจ้าหน้าที่บาดเจ็บเยอะไหมคะวันที่สิบสามค่ะ
ตั้งแต่การเริ่มชุมนุมมาเนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่บาดเจ็บทั้งหมดสี่นายครับ ค่ะเฉพาะวันที่สิบสามมีตัวเลขไหมคะ เอ่อเดี๋ยวก็ขอตรวจสอบอีกทีนะฮะ ครับ ได้ค่ะมี
มีในในสิบกว่านายที่ท่านบอกมาเนี่ยนะคะมีคนที่บาด
เจ็บมากที่สุดคือเป็นอะไรคะ เอ่อบาดเจ็บมากที่สุด วันที่สิบสามเนี่ยนะครับ
ที่ถูกกระแทกแล้ว หายปลาร้าแล้วก็ข้อศอกกระดูกแตก นะครับ
เป็นเจ้าที่ตำรวจตะเวนชายแดน

ซึ่งตัวเขาทราบไหมคะว่าเขาโดนอะไรมาคะ
อันนี้เดี๋ยวต้องหยุดตรวจสอบอีกทีนะฮะ